กลับแล้วครับเกมต่อชีวิตครับคุณผู้ชม และวินาทีต่อไปนี้นะครับเป็นวินาทีที่สำคัญมากๆนะครับสำหรับครอบครัวของคุณพี่จันนะครับแล้วก็ความรักของคุณตาคุณยายที่ได้เป็นลมหายใจซึ่งกันและกันเรามาร่วมลุ้นและเป็นกำลังใจนะครับในการต่อชีวิตในครั้งนี้ให้กับ
คุณตาและคุณยายได้ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขในบ้านปลายชีวิตพร้อมกันนะครับ
ด้วยการตอบคำถามสี่ข้อให้ถูก

รับเงินทุนไปต่อชีวิตสูงสุดถึงหนึ่งล้านบาท

ของคุณพี่จันนะครับจากกทมย่านวัดระคังนี้นั่งกันอยู่พร้อมแล้วนะครับคุณผู้ชมครับเรามาลุ้นคำถามและคำตอบไปพร้อมๆกันเพราะว่าคำถามนี้นะฮะผมว่าคุณผู้ชมที่อยู่ย่านนั้นอาจจะรู้แล้วก็อาจจะคิดคำตอบไปพร้อมๆกันกับพวกเราก็ได้พร้อมไหมครับทุกคน ถ้าพร้อมแล้วผพร้อมครับ มขออนุญาตเลือก คุณยายแดงขึ้นมาต่อชีวิต
ก็รักที่ความดีของเขา
ที่เขาไม่ทิ้งเราไม่อะไรเรา
เราเจ็บป่วย เจียนจะตายอะแบบว่า คนเขาไม่เอาเราแล้วอะ
แต่เขากลับดูแลผมอย่างดีเลย
เขามีบุญคุณด้วยและมีความรักที่มั่นคง
มันมันทราบซึ้งไม่รู้จะขอบคุณยังไง
คือผมรักเขามากพูดง่าย
ถ้าผมขาดเขาผมก็คงต้องตายแน่

ผมมีเรื่องทั้งหมดเนี่ยนะครับคำถามทั้งหมดห้าเรื่องด้วยกัน
คุณยายจะต้องเลือกตอบหนึ่งเรื่องก่อนเป็นข้อแรก
ถ้าพร้อมแล้วมาดูห้าเรื่องพร้อมกันเลยครับ

ที่หนึ่งวัดระคัง
เรื่องที่สองไทยรัฐทีวี
เรื่องที่สาม จังหวัดในประเทศไทย
เรื่องที่สี่ วันสำคัญทางศาสนา
เรื่องที่ห้า เหรียญบาท
คุณยายทั้งห้าเรื่องนี้คุณยายคิดก่อนว่าคุณยายเหมาะกับเรื่องไหน

แล้วคุณยายลองคิดว่าเรื่องที่เหลือเนี่ยเหมาะกับลูกชายเรื่องไหนลูกสาวเรื่องไหน

ถ้าพร้อมแล้วคุณยายเลือกตอบเรื่องไหนครับ

ยายเลือกเรื่องวัดระคังนะครับ
ผูกพันกับชุมชนวัดระคังมากแค่ไหนครับ
ยายผูกพันวัดระคังเนี่ยเพราะยายเป็นเด็กวัดระคังเกิดที่วัดระคังค่ะ

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประตูเอกของวัดระคัง มีชื่อว่าประตูอะไร
ตัวเลือกที่หนึ่ง ประตูพรหมรังศรี สองพันห้าร้อยหก
ตัวเลือกที่สอง ประตูพรมรังศรี สองพันห้าร้อยเจ็ด
ตัวเลือกที่สาม ประตูพรหมรังศรี สองพันห้าร้อยแปด
และตัวเลือกที่สี่ประตูพรมรังศรี สองพันห้าร้อยเก้า

ตอนนั้นจะเป็นประตูเก่าเอ่อประตูเก่า
แต่ประตูเนี่ยเขาสร้างใหม่หมดค่ะ

เป็นไงครับพร้อมไหมครับ
พร้อมค่ะ ถ้าพร้อมแล้วคุณยายแดงเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ ก็
ประตูที่เจ็ดเอ่อประตูศูนย์เจ็ดค่ะ
คุณยายแดงเลือกตัวเลือกที่สองประตูพรมรังศรีสองพันห้าร้อยเจ็ดนะครับ

ผมจะยังไม่เฉลยในข้อนี้นะครับ

ยายยังไม่หมดหน้าที่เท่านี้
ยายต้องเลือกว่าจะให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

คุณยายเลือกหลานสาวคนสวยนาเดียขึ้นมาต่อชีวิตนะครับ
แล้วคุณยายจะเลือกให้น้องนาเดียตอบเรื่องอะไรครับ
วันสำคัญทางศาสนา

วันสำคัญของทางศาสนาค่ะ
เลือกเลยนะ คุณยายแดงนะครับ ค่ะ
เลือกให้น้องนาเดียก็คือวันสำคัญทางศาสนา
ขอเชิญน้องนาเดียขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนที่สองครับ
น้องนาเดีย คุณยายเลือกคำถามเรื่อง วันสำคัญทางศาสนาให้หนูนะลูก ค่ะ
ค่ะ แต่เราก็เรียนหนังสือกันอยู่แล้วอะเนอะ
เพราะว่าก็จะต้องมีวันสำคัญทางพุทธศาสนานะครับ
นาเดียจ๋าจำวันสำคัญทางพุทธศาสนาอะไรได้บ้างลูก
วิสาขบูชา แล้วมีอะไรอีกลูก
เข้าพรรษาออกพรรษาวันมาคะวันอาสารหะ
คำถามของเรื่องนี้คือ
วิสาขบูชาปีนี้ ตรงกับวันที่เท่าไหร่
มีสี่ตัวเลือกด้วยกันนะลูก
ตัวเลือกที่หนึ่ง ยี่สิบแปดพฤษภา
ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบเก้าพฤษภาคม
ตัวเลือกที่สาม สามสิบพฤษภาคม
และตัวเลือกที่สี่ สามสิบเอ็ดพฤษภาคม
สามเอ็ดมันสิ้นเดือนก็ไม่น่าจะใช่นะ

ค่อย แป๊บนึงหนูนึกก่อน สามเอ็ดก็ตัดไป
ตอนแรกคิดว่าจะถามเกี่ยวกับประวัติค่ะ
ที่เลือกตอบข้อนั้นก็คิดคิดเดาๆว่าจะใช่ค่ะ

วิสาขบูชาปีนี้ตรงกับวันที่เท่าไหร่
น้องนาเดียเลือกตอบตัวเลือกไหนครับ

น้องนาเดียเลือกตอบตัวเลือกที่หนึ่ง

น้องนาเดียยังไม่หมดหน้าที่ครับจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

น้องนาเดียเลือกให้คุณแม่จันนะครับขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไป
แล้วหนูจะเลือกคำถามเรื่องไหนให้กับแม่จันขึ้นมาตอบครับ
ไทยรัฐทีวี จังหวัดในประเทศไทย

น้องนาเดียเลือก เรื่องจังหวัดในประเทศไทยให้กับคุณแม่จันทร์ขึ้นมาตอบนะครับ
ขอเชิญคุณแม่จันทร์ขึ้นมาต่อชีวิตเป็นท่านที่สามครับ
ตอนที่สมัยที่คุณพ่อยังเฟื่องฟูอยู่หรือว่ายังพอมีเงินมีทองเหลือเก็บอยู่บ้างเนี่ยเคยไปเที่ยวกันบ้างไหมครับ

ก็เป็นภาพของความสุขอะค่ะมีแต่รอยยิ้ม

จำได้ไหมว่าพอเราจำความได้ตอนนั้นเนี่ย ประเทศไทยเราตอนนั้นมีกี่จังหวัด

คำถามสำหรับเรื่องนี้คือ
ประเทศไทยตอนนี้มีกี่จังหวัดครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง เจ็ดสิบห้าจังหวัด
ตัวเลือกที่สอง เจ็ดสิบหกจังหวัด
ตัวเลือกที่สาม เจ็ดสิบเจ็ดจังหวัด
และตัวเลือกที่สี่ เจ็ดสิบแปดจังหวัด
ตอนเรียนหนังสือเจ็ดสิบหกจังหวัดตอนนี้เพิ่มมาอีกสองจังหวัด

เลือกตอบตัวเลือกที่ เจ็ดสิบแปดจังหวัดค่ะ

จันเลือกตอบตัวเลือกที่สี่
นั่นก็คือเจ็ดสิบแปดจังหวัดนะครับ

หลายคนคงจะทราบคำตอบอยู่แล้วนะครับ

จันจะเลือกให้ใครขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ
ให้พี่ชายค่ะ พี่ชายขึ้นมาตอบ

แล้วเรื่องที่พี่จันจะให้พี่ชัยขึ้นมาตอบ

เรื่องไทยรัฐทีวี

จะให้พี่ชัยขึ้นมาตอบในเรื่องของเหรียญบาท
ถ้าฉะนั้นขอเชิญพี่ชัยขึ้นมาต่อชีวิตเป็นคนต่อไปครับ

มีรายได้สักเท่าไหร่ครับที่จำได้

ไม่เคยได้จับหลักพันกับเขาเลยในชีวิต

ก็เหมือนหาเช้ากินค่ำได้มาใช้ไปได้มาใช้ไป

แต่พูดจริงว่าพี่ชัยเนี่ยเวลาที่ลูกค้ามาอย่างนี้นะครับเข้ามาในร้านเนี่ยบางทีก็ต้องมีเศษเงินทอนด้วยอะไรด้วย
จับเหรียญบ่อยๆครับแต่ไม่ได้หยุดสังเกตครับ
เอาล่ะครับเพราะฉะนั้นคำถามเรื่องนี้คือ

มีขนาดเส้นผ่าศูนย์กลาง เท่าไหร่
มีสี่ตัวเลือกด้วยกันนะครับ
ตัวเลือกที่หนึ่ง สิบเก้ามิลลิเมตร
ตัวเลือกที่สอง ยี่สิบมิลลิเมตร
ตัวเลือกที่สาม ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตร
และตัวเลือกที่สี่ ยี่สิบสองมิลลิเมตร
ไม่เคยวัดด้วย สิบเก้าก็ไม่น่าใช่

หรือสาม
มั่นใจว่าเลือกถูกต้องครับน่าจะใช่
เพราะดูแล้วสิบเก้าไม่น่าใช่ยี่สิบก็ไม่น่าใช่

มั่นใจเกินไปเปล่าก็ไม่แน่ใจครับ

นั่นหมายถึงว่าพี่ชัยเลือกตอบตัวเลือกที่สาม ยี่สิบเอ็ดมิลลิเมตรครับ
เอาใจช่วยขอให้เป็นคำตอบที่ถูกต้องนะครับพี่ชัย
เพราะฉะนั้นเราตอบคำถามมาครบทั้งสี่ท่านแล้ว
สี่ข้อแล้วแต่คุณผู้ชมครับเดี๋ยวเรามาลุ้นกันว่า
จะช่วยต่อชีวิตและต่อลมหายใจให้กับคุณพ่อคุณแม่

ในเกมต่อชีวิต
ประตูเอกของวัดระคัง
มีชื่อว่าประตูอะไร
ประตูที่เจ็ดเอ่อประตูศูนย์เจ็ดค่ะ

โปรดติดตามตอนต่อไป